ไม่ใช่เขาชวนสาธุชนทั้งหลายไปปิดทองฝังลูกนิมิตเลยครับวันนี้ครับ
เอ้าเดี๋ยวคู่นี้มีภาคสองแน่นอนนะครับส่วนคู่ต่อไปการถ่ายทอดสดนี่เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปดูมวยร้อยปอนด์ร้อนวิชาบนเวทีเลย
ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่ห้าครับ
เคียวมอันดามันหรือมดคันร้อนชอนุติการ
ชื่อนายอัตภพล ยอดนกแก้วอายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดพัทลุง
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบ ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินแดนชายเล็กต่อศิลาชัยชื่อเดชาสุวรรณชัย
อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว สี่สิบห้า ครั้ง ชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบสาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนกุมารทองชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณที่วัดครับ
แม่คู่สักครู่คู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพี่ป่ายังเถียงกันไม่จบเลย

เจอกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช

พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นกับพิชิตชัยปปฐม
นี่คือวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม

น็อกไปแล้วสองคู่ในยกที่สองด้วย

แดนชัยเล็กต่อศิลาชัยถอยหลังหกล้ม

ฝีไม้ลายมือนี่ดีเลยช่วงชกสวย
นี่เป็นมวยเด็กที่มีระดับอีกคู่นึงนะ

นี่ให้ติดตามชมกัน เป็น

การชกมวยนี่มันโตไปคนละแบบเลย

น้ำเงินนี่โตไปทางทงชัยต่อศิลาชัย
คู่นะแข้งซ้ายหน้าคอยสาดคอยเตะไปเรื่อยนะครับ
ต้องเปิดเกมแล้วหมัดขวาแล้วเจาะยาง

ขวาเป็นแข้งขวาทำได้ดีนะเขียว
เอาละรุ่นพี่เบียดบทอย่างเดียว

ขยับออกไม่ออกจะออกอะไร
นี่ความความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่
ออกแล้วเนียนด้วยนะเนียนตาด้วยนะแข้งขวา

เดี๋ยวต้องดูในหน่อยต้องดูในหน่อย
สวนด้วยแข้งขวาแข้งซ้ายสลับแม่เตะแบบธรรมชาตินะเขาเรียกว่า เตะ

ซ้ายขวานี่ได้เลยมีคมยักษ์สิงห์มณีมาด้วยนะที่มุมอะ

ถ้ารุ่นน้องไม่เก่งรุ่นพี่แล้วก็อัพ
นี่เกี่ยวนิดเดียวเสียหายเสียหลัก

แต่โดนแล้วอย่าไปตกใจเท่านั้นเอง

เป็นมวยที่ออกแข้งง่ายแล้วก็สะบัดไปแต่บึกบึกเลย

ซ้ายเดี๋ยวขวาขยับไปเรื่อยนะครับ
แข้งขวาหลุดครับไม่แหม่คืนลูกนี้ไม่ได้นะ

แม่ถ้ายืดวงนอกแบบนี้กินเคียวลำบากเลยแดนชัยเล็ก
เนี่ยขวามาอีกแล้ว

ตกใจหรือเปล่าเท่านั้นเองครับเขียวมออันดามัน

ภาพช้าของมวยคู่ที่ห้า ครับยกที่สามที่ผ่านมานั่นไง

แดนไฮเล็กนี่ต่อยหมัดเปี้ยงนะส่งเกียวลงไปให้กรรมการนับแปด
ดูหมัดครับออกหมัดเอาวันนี้ จากตองศิลาใช้ดุทุกตัวเลยนะ
ทุกตัวเลยครับสไตล์เตะขาต่อยหมัด
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มวยคู่เอกมาเดินเข้ามาแฟนมวยบอกว่าโอ้โหมวยคู่นี้โคตรมันเลย

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับยกที่สี่

ไปดูดีครับยกที่สี่ยกที่สามปลายยกพลาดนิดเดียวครับ
เจอขวาตรงเข้าไปหมัดลักต่อยล้มทั้งยืนเลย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

พอได้นับเข้าไปก่อนนี่มันคุมเกมได้ไง
ลงเอวตีตีไปเรื่อยล็อกล็อก
ล็อกคอยล็อกแล้วตีเกี่ยวขาเสียหลัก

น่าเสียดายเวลาไปนิดนึงครับเวลามันจะหมดก่อนคู่นี้แล้วชกสนุกด้วย

ติดตามต่อเรายังมีอีกหนึ่งคู่ด้วยนะพี่ป่าคู่สุดท้ายในวันนี้

โอ้โหโดน โดนเข้าไปเยอะเลย รอด หรือเปล่า

สู้จริงนะครับ
กระดูกการผ่านมวยเป็นรองครับ
แต่เวลาสู้ขึ้นมานี่มันไม่ได้เกรงกลัวเลย

โอ้โหเอาเอาจริงนะเนี่ยพี่ปาก อ้าว
เล่นจริงเจ็บจริงนะ เอาดิ พลาด ก้านคอ
เป็นเรื่องเลยนะ เออมีเถียงอะยังมีเถียงอยู่เลย โอ้โหนี่เป็นเป็นเกมที่สุดยอดสุด
ยอดมากๆ โอ้โหโอ้โห ถ้าไม่โดนนับนี่ลิเกนี่มันคนละเรื่องเลยนะ โอ้โห โอ้โห

ไม่เสียของเลยครับทั้งคนแพ้คนชนะวันนี้ เยี่ยมยอดครับเป็นเกมที่เยี่ยมยอด
กระดูกเป็นรองเป็นอย่างนี้ละมวยนะ ก็ถือว่าสู้ในเต็มที่แล้ว
วยทรงนี้ ไม่อยากจะลุกแล้วเขียวมันใส่มาเต็มเหยียดเลยนะยกสี่

ขวายาวไปเลยครับเคี้ยว

ถ้าขวายาวนี่แดนชัยเล็กเหนื่อยเหมือนกันนะพี่ป่า

ถือว่าอันตรายนะจังหวะแข้งเตะมามันหมดเลย
หมดจริงหมดจริงพี่ปะว่ายน้ำแล้ว
แต่ชกดีจริงนะแดนชัยเล็กเอง
โอ้โหชนะวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายเลยนะเนี่ย

นี่ขวาดูเวลาแวกดูเวลาเคียววางแข้งขวา
ปะเนี่ย เอออาจจะได้ชมนะเดี๋ยวเรารอลุ้นกัน น่าเสียดายยกนึงนะ อ่าได้ดูครบเลย ดูกันยาว
ทางด้านทีมงานให้ดูจนจบเลยนะครับให้ดูจนจบ เลย อันนี้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ไทยรัฐ ทีวีนี่ใจถึงอยู่แล้วและเป็นยก สำคัญด้วย

ครับภาพช้าของมวยคู่ที่ห้ายกที่สี่ที่ผ่านมาครับ
เคียวนี่หลังจากโดนนับไปแล้วนี่เร่งเครื่องเดินเข้าหาสาดแข้งขวาต่อยหมัดแรกครับ
ฝ่ายน้ำเงินแดนชัยเล็กเนี่ยคอยดักจังหวะต่อยขวาแทงเข่าโต้คืน ตลอดครับเออ
เร่งต้องเร่งให้ผ่านนะเร่งให้ผ่านนี่น่ากลัวนะ อ้าวมวยคู่นี้ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับแลก กันตลอดลืมตาย ต่อยกันลืมตายเลยนะเนี่ยเอออ้าวติดตามยกสุดท้ายครับ
นาทีสุดท้ายแม่ถ้าแข้งขวาทำงานดีๆนะครับแดนชัยเล็กนี่เหนื่อยเหมือนกันครับ
สามนาทีสุดท้ายกางเกงสีแดงทำยังไงเขียวมออันดามันพลาดยกสามโดนขวาตรงเข้าไปโดนนับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ลืมตายไม่กลัวตาย ไม่กลัวตายต่อยแบบนี้มันความตายนี่ไว้ทีหลังแล้ว
ไม่ถ้ามันเตะขวาสูงนี่อันตรายเหมือน กันนะ ใช่ เนี่ยขวายาวอย่างเดียวเลยดันออกไปครับ
ดันแล้วขวานี่ออกเป๋เหมือนกันนะพี่ปะถ้าไม่ล้มยุ่งเหมือนกันนะแม่ เดินครับ
เดินระวังขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว
น้ำเงินนี่ชนะวันนี้นี่ไม่ง่ายแล้วนะท่านผู้ชม ดู เอา ก็เรียก ว่า
ดูเอา เหนื่อยนะแบบนี้
โอ้โหช้ำที่ไม่ได้เชื้อเชิญด้วยแบบนี้

เหลือแข้งขวาอย่างเดียวแล้วครับตอน นี้ รุ่น น้อง
แต่แล้วคาแบบนี้ได้เสียเสียงเฮมาอีกแล้ว
สนุกครับคู่นี้แม่คู่ปิดท้ายในศึกยอดมวยไทยรัฐ

จบจากนี้ไทยรัฐยูทูปแชนัลยังมีอีกหนึ่งคู่ด้วย

เตะอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เตะล้มก็ต้องเตะ

ถือว่าในเวทีก็ยังเฮฮากัน สนุกนะ ยังเฮกันอยู่

เพราะมันไม่ได้แพ้แบบแหม่ลุยไล่ที่ไหนพี่ป่า
หัวใจนี่เหลือเกินเลยนะ
หัวจิตหัวใจนี่ธรรมดาดูหน้าตาแล้ว
หัวใจไม่น่าจะดีนะ เออ
เห็นหน้าตาแบบนี้หัวใจนี่ใช้ได้เลย
ดูครับตอนนี้ไปสบายๆแล้วตอนนี้ไอ้เจ้า
แดนชัยเล็กหมดจริงนะก็เร่ง มองพี่เลี้ยง
มันใส่กันไม่หยุดเลยนะมวยคู่นี้

จบจากคู่นี้แล้วเราก็ต้องลากันนะแล้วเสาร์หน้าเจอกัน

ยกวิทยาเพชรสี่หมื่นกับวิศนุพรเพชรปตอ.
ฉลามศึกสขวันนี้สังรอดเจอกับ
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเป็นรองผู้เอกในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์หน้า สิบสอง มีนาคม
สำหรับเสาร์นี้ ย้ำผลมวยก่อนนะครับเด่นชุมพรแพ้คะแนนยอดขุนพล
ผู้นำรายการครับลูกนิมิต แซงยกห้าครับชนะคะแนนพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
นี่เป็นคู่ที่ห้าครับแล้วยกสุดท้ายเหลือประมาณหนึ่งนาทีพี่ป่าเคียวกับแดนชัยเล็ก
ชมเชยทั้งคู่นะเพราะว่าเกมการชกเนี่ยถึงแม้จะโดนนับแต่หัวใจ
สู้ทุกรูปแบบนะครับไอ้เจ้าเคียวหรือว่ามดคันร้อน
ได้เลยครับเห็นดูไว้นี้แล้วติดตาเลยนะ
น่าว่าจะว่าไปแล้วก็น่าจะแพ้กระดูกนะ เพราะไอ้เจ้าแดนชายเล็กนี่มันมันโชกโชนเลยนะ แพ้กระดูก
แม่พอทำทำแล้วมันน้ำเงินมันไม่ยุบเลยอะพี่ป่า
มันเหมือนจะยุบจะยุบแล้วมันไม่ยุบไง
ก็เต็มที่แล้วอะ ใส่จนเต็มถังเต็มสูบแล้วอย่างน้อยวันนี้เห็นหัวจิตหัวใจ
ประทับใจนะประทับใจได้เลยการออกแข้งการวางขาวางตีนสายตานี่ได้เลยเหลี่ยมตัวนี่ได้ เจอจำครั้งต่อไปว่าจะเจอกับใครก็แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าเคียวหรือจะเป็นแดนชัยเล็ก แต่ถ้าไม่นับวันนี้เป็นไงอะไรจะเกิด เออ โอ้โหสนุกกว่านี้เยอะเลย ถ้าไม่โดน
นับวันนี้น้ำเงินไม่หมูแน่ ไม่ง่ายแน่ในวันนี้ ไม่ง่ายแน่นอนเลย ได้ลูกนับลูกเดียวเลยครับ แม่พอโดนนับขึ้นมาแล้วกางเกงสีแดงคงไม่ง่ายแล้วนะ สรุปง่ายว่ามันชนะเพราะลูกนับนะ มวยวันนี้ หมดยกสุดท้ายนะครับ ก็
ฮึดสู้ด้วยนะครับ สองคะแนนมันค้ำไปถึงยกห้าเลยนับไปมันก็สองคะแนนน่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราชูมือเสร็จแล้วต้องลาท่านผู้ชมครับ

ผู้ชนะในวันนี้ครับแดนชายเล็กต่อศิลาชัย

สามท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐกลับมาพบกันใหม่